ซึ่งเมื่อวานนี้รายการตีแสกหน้าของคุณชูวิทย์
ก็ไปตั้งโต๊ะข่าวบริเวณที่วัดพระธรรมกายเลยเหมือนกันนะคะ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นค่ะว่าทางรัฐบาลเนี่ย
ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับการปฏิบัติการจับกลุ่ม
แล้วก็ดำเนินคดีกับพระธรรมชโยเท่าที่ควร
เราก็เชื่อว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายตอนนี้ได้หลบหนีไป

ว่าพระธรรมชโยที่ท่านตามหาเนี่ย
บุคคลคนเดียวที่ท่านบุกล้อมจับแล้วจับอีกแถลงข่าว
ปิดนู่นปิดนี่จนไปกระทั่งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคดีแล้วเนี่ย
ท่านไม่อยู่แล้วล่ะครับ ไม่อยู่แล้วล่ะครับ ตอนนี้ ไม่อยู่แล้ว ทำไมคุณชูวิทย์มั่นใจอย่างนั้นคะ?
สายข่าวผมผมจะพูดเหตุผลประกอบให้ฟังด้วย ค่ะ
อย่าเชื่อชูวิทย์แต่ผมพูดหลายครั้งแล้วนะ
ไม่ว่าเรื่องไหนเรื่องไหนนะผมพูดถูกอยู่เสมอ
หนึ่ง คุณคิดว่าวัดธรรมกายนี่เงินเยอะไหม
เยอะค่ะ อะเยอะสินะประการที่สอง
คุณคิดว่าสาขาวัดธรรมกายเนี่ยมีที่ไหนบ้าง

เยอะแยะหมดฮะขอโทษทีครับอเมริกาครับยุโรปครับ
ไต้หวันก็ยังมีเลยครับ เพราะฉะนั้นมีสาขาอยู่ทั่วโลก ค่ะ
มีเงินสามผมถามตรงๆนะ คุณว่ามีอิทธิพลไหม
ก่อนหน้านี้คุณอาจจะบอกโอ้ยตอนนี้ยังมีเหรอ
ไม่มีก่อนหน้านี้คุณคิดดูแล้วกันใครคนใหญ่คนโตล่ะ
อ่าใครที่มาบอกสนับสนุน เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์หรือเปล่า
อืม สองเจ้าพ่อโทรคมนาคมหรือเปล่า
สามคุณคิดว่าการเมืองมีส่วนไหม
เพราะฉะนั้นวัดธรรมกายเนี่ยย่อมมีอิทธิพลมีเงินมีสาขา
ค่ะ แล้วประการที่สี่เนี่ยสมมุติแล้วกันนะเป็นเรื่องสมมุติ
คิดว่าชูวิทย์ไม่ได้พูดเรื่องจริง พูดเรื่องสมมุติสมมุติว่า ค่ะ
พระธรรมชโยไปอยู่ที่อเมริกาแล้วยื่นขอลี้ภัย
ว่าถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของศาสนานับถือศาสนา

เพราะอะไรฮะเพราะมีผู้คนศรัทธาเป็นแสนแสนคนเนี่ย
คุณโจมตีว่าวัดนี้เนี่ยเสนอที่แปลก
เสนอเงินเยอะยิ่งอยู่สวรรค์ชั้นสูงขึ้น
ไม่ตรงตามพระพุทธพระพุทธเจ้า
ไม่ตรงตามสิ่งที่สอนในอยู่ในศาสนา
แต่ถามว่าทำไมยิ่งโจมตีผมก็สงสัย

มีใคร ตอบได้ ไหมคะ นี่เป็น ปัญหา นี่เป็นปัญหาที่ต้องต้องต้องสงสัยนะครับ
ต้องตั้งคำถามว่าเพราะอะไรฮะพระธรรมชโยหรือวัดธรรมกายเนี่ย
แม้กระทั่งมีการโจมตีมาหลายครั้งหลายครา
เกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับการความเชื่อความศรัทธา
แล้วทำไมถึงยังมีผู้คนเชื่ออยู่

คุณก็ไปจับแบบเงียบๆได้ไหมล่ะครับ

ผมถามคุณจะจับกี่คน จับ กี่คนฮะ ก็ จับ จับคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ
น่ะสิครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าจับคนเดียว

ก็ยังจับไม่ได้ จับไม่ได้แล้วรอบนี้มารอบที่สามแล้ว
ก็ยังคนเดียวอยู่นะฮะ อ่าเสร็จแล้วผมเข้าใจว่าตามที่ผมวิเคราะห์เนี่ย ค่ะ
พระธรรมชโยเนี่ยไม่ได้อยู่ในวัดแล้วผมยืนยันนะ
ถ้าไปต่างประเทศ จะไปยังไงคะ แล้วยื่นขอลี้ภัย โอ้โห
โอ้โหท่านแม่คุณก็เข้าออกเฉพาะที่ผมนั่งเนี่ย

จะรู้ไหมว่าเป็น ใครออกไปก็ ไม่ทราบถูกไหมครับ